กับเงินที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้บริจาคให้แก่ผู้ถูกร้อง ในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง จำนวน แปดล้านห้าแสนบาทแล้ว ย่อม ชัดแจ้งว่าเป็นกรณีการรับบริจาคเงิน
ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดที่มีมูลค่าเกิน สิบ ล้านบาทต่อปี
ซึ่งต้องห้ามตามมาตรา หกสิบหก วรรคสอง
ตามพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา
เจ็ดสิบสอง กรณีจึงมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
ผู้ถูกร้องกระทำการฝ่าฝืนมาตรา เจ็ดสิบสอง
อันเป็นเหตุให้สั่งยุบพรรคผู้ถูกร้อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนนะคะว่าต้องคุยกันเรื่องนี้นะคะ
เรื่องของการวินิจฉัยออกมาว่าให้มีการยุบพัก
อนาคตใหม่แล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะคะ
ในส่วนของรายละเอียดคุณผู้ชมน่าจะได้ชมกันไปแล้วนะคะ
เพราะว่าทุกสำนักข่าวเองก็รายงานการอ่านคำวินิจฉัย
ของตุลาการสารรัฐธรรมนูลไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
แล้วก็คำอธิบายไม่ได้เกินกว่ามาตราที่ถูกพูดถึงในข่าวนะคะ
ก็จะมี สามสี่ มาตราหลักๆที่มีการพูดแล้วก็เชื่อมโยงกัน
แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือว่าในเนื้อหาของการพูดถึงตัวเงินตีความตามกฎหมาย
ว่าเงินกู้ที่ว่านี้ไปเข้าช่องที่มันผิดตรงไหน
แล้วทำไมถึงมีผลให้มีการสั่งยุบพัก
แล้วก็ไปถึงการตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพักนะคะ
หลังจากที่สารรัฐธรรมนูลได้อ่านคำวินิจฉัยไป
ก็ทิ้งระยะเวลาสักระยะหนึ่งนะคะ
ก็มีการแถลงประมาณสักห้าโมงสี่สิบห้านาทีนะคะ
ก็มีการแถลงของพักอนาคตใหม่ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอดีตไปแล้วนะคะ
เขาเขาก็ขึ้นโลโก้ใหม่ทันทีตัดขีดคำว่าพักอนาคตใหม่ออก
พักเนี่ยออกอนาคตใหม่เนี่ยยังอยู่นะคะ
ซึ่งคนที่ใช้เวลาในการพูดคนแรกก็คืออาจารย์ปิยบุตร
นะคะในฐานะเลขาธิการพักก็เป็นอดีตแล้วเช่นเดียวกัน
แล้วก็ต่อด้วยคุณธนทรก็อดีตแล้วเช่นเดียวกันของพักอนาคตใหม่นะคะหัวหน้าพัก
ในขณะที่คนที่ถูกวางตัวขึ้นมาพูด
ถัดมาก็ไม่เกินกว่าที่คาดไว้ว่าน่าจะเป็นคุณพิธานะคะ
ซึ่งในรายละเอียดว่าแล้วจะก้าวเดินกันอย่างไรต่อไป
คือในส่วนของเลขาและหัวหน้าพักเนี่ยนะคะ
คือมาแนวมาแนวลักษณะเดิมเลยก็คือว่าทิ้งเชื้อไว้
แง่ของความศรัทธาความเชื่อมั่นและวิธีการคิดที่ไปด้วยกันได้
กับคนรุ่นใหม่คนที่สนับสนุนพักนะคะ
อาจจะไม่ใช่แค่คนรุ่นใหม่เฉพาะอายุเท่านั้นนะคะ
แต่แนวเดียวกันกับวิธีคิดของพักเนี่ย
ก็ขอให้สนับสนุนคนที่เดินมากับพักก่อนหน้านี้ไปต่อด้วยกัน
ในขณะที่ทั้งคุณธนทรแล้วก็อาจารย์ปียบุตร
ก็ใช้วิธีการในการพูดแบบย้ำลึกลงไปนะคะ

แต่การรณรงค์เนื้อหาของพักจะยังคงไปต่อ
แบบไม่ย่อท้อไม่หยุดหย่อน
แล้วก็ไม่ได้มีการพูดถึงลักษณะของการรวมตัวกันชุมนุมหรืออะไรนะคะ
คือจะยังคงเส้นเดิมก็คือว่ารณรงค์
ในประเด็นที่ตั้งแต่ใช้หาเสียง
ประเด็นที่ใช้พูดนอกสภากับประชาชน
ก็จะยังคงแบบนี้ต่อไป
ในส่วนของบรรยากาศเช่นเดียวกันนะคะ
ถ้าถ้าดูแล้วเราจะเห็นได้ว่าอนาคตใหม่
ก็เตรียมมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ
การพูดถึงประเด็นหลังจากที่ถูกตัดสิทธิ์จริงนะคะ
แล้วก็รวมถึงการวางตัวคนที่จะมารับช่วงต่อแนวคิดของพัก
ในส่วนของบรรยากาศก็คงเป็นความตั้งใจนะ
ว่าพักอนาคตใหม่ไม่ได้ตั้งใจให้มีความเหมือนกับดำดิ่ง
ลงไปกับความเศร้าเสียใจใดนะคะ
ก็เลยจัดงานต่อเลยในการรวมตัวของคนที่สนับสนุนพักนะคะ
ในส่วนของอาจารย์ปิยบุตรเองเนี่ย
อาจารย์ปียบุตรให้เหตุผลอยู่หลายเรื่องนะคะ
ที่ใช้ในการง้างค้านคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญนะคะ
แต่ว่าเป็นการพูดในข้อกฎหมายนะคะ
แล้วก็มีการพูดถึงด้วยว่าถ้ามีมาตรฐานนี้ไปแล้วนั้นเนี่ย
จะส่งต่อไปถึงผลกระทบใดต่อไป
แล้วก็มีการพูดถึงด้วยว่าถ้ามีมาตรฐานแบบนี้ขึ้นมาแล้ว
ต่อไปพักการเมืองควรจะทำตัวแบบไหนต่อไปนะคะ
เราจะคุยกันในบรรยากาศเพราะนักข่าวหลายสำนักค่ะคุณผู้ชมไปรอตั้งแต่
คือก็ไปฟังอยู่ที่พักอนาคตใหม่ด้วยนะคะ
ในระหว่างที่ตุลาการสารรัฐธรรมนูลอ่านคำวินิจฉัย
ซึ่งบรรยากาศตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เป็นอย่างไร

เราจะคุยกับผู้สื่อข่าวซึ่งก็อยู่ที่นั่นตลอดเช่นเดียวกันนะคะ
คุยกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะคุณสิริวัลสวัสดีค่ะ

โอ้โหบรรยากาศเป็นไงคะตอนนี้ที่นั่น
บรรยากาศที่ด้านหน้าตึกไทยสมิตตอนนี้นะคะ
เรียกได้ว่าคึกคักเป็นอย่างมากเลยค่ะ
หลังจากที่เสร็จสิ้นจากการแถลงข่าวของกรรมการบริหารพักอ่า

แล้วก็มีการเชิญชวนประชาชนผู้ที่รักในอุดมการเดียวกันนะคะ
ให้ลงมารวมตัวกันที่บริเวณด้านหน้าตึกไทยสมิตร
เพื่อที่จะร่วมทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีการขึ้นเวทีพูดคุย ถึงเรื่องราวต่างนะคะที่ในระยะเวลาที่ผ่านมาของการทำงานของพรรคอนาคตใหม่อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งก็มีแกนนำคนสำคัญยังไม่ขึ้นนะคะแต่ว่าก็จะมีแบบว่าเป็น มวลชน
นำมวลชนบางคนนะคะที่ขึ้นพูดบนรถขยายเสียงค่ะแล้วก็ประกาศว่าคืนนี้ทั้งคืน มวลชนทุกคนจะร่วมปักหลักทำกิจกรรมอยู่กันที่บริเวณด้านหน้าตึกไทยซัมมิตตรงนี้ค่ะ ค่ะ
คุณสิริวัลคะถ้าเรานับตั้งแต่การแถลงนะคะที่เรียงไปจากอาจารย์ปิยบุตรคุณธนาธรแล้วก็มาส่งไม้ต่อให้กับคุณทิมพิธาเนี่ยนะคะ
คือหลังจากนั้นเนี่ยจนกระทั่งมามาถึงบรรยากาศที่พูดกับประชาชนคนสนับสนุนแล้วเนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่เน้นไปที่กลุ่มแกนนำเดิมของอดีตพรรคอนาคตใหม่หรือว่าเป็นคนใหม่ของของสสหรือกลุ่มบุคคลที่จะไปต่อในชื่อพรรคอื่นคะ
เท่าที่ฟังการแถลงข่าวของทั้งอดีตกรรมการบริหารพักแล้วก็สอสอที่ชั้นห้าเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ส่วนใหญ่แล้วที่เขาพูดถึงแนวทางที่จะมีการขับเคลื่อนไปข้างหน้าโดยเฉพาะการตั้งคณะอนาคตใหม่นะคะ
ก็จะเป็นทีมงานชุดใหม่ที่จะเข้ามาขับเคลื่อนในการทำงานสารต่ออุดมการของพักอนาคตใหม่นับจากนี้ไปอะค่ะ
โดยอาจจะมีการตั้งแกนนำเป็นคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะสารต่ออุดมการนี้
อย่างบางคนก็มีการคาดเดาว่าอาจจะเป็นคุณทิมพิธาที่จะเข้ามาสารต่อในอุดมการของพรรคอนาคตใหม่ในตรงนี้
แต่ว่าทางคุณทิมพิธาก็ปฏิเสธที่ยังจะไม่ขอให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ค่ะ
ได้รับมอบหมายที่ชัดเจนต่อจากนี้ค่ะก็จะถึงจะออกมาพูดคุยให้ชัดเจนได้
ค่ะ คุณคุณสิริวัลคะในในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะคะ
หลังจากที่แถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนฟังแล้ว
เวลาพูดกับคนที่นั่นเนี่ยนะคะ
อาจารย์ปิยบุตรคุณธนทรหรือแม้แต่โฆษกภักดิ์เดิม
คุณพันนิกาเนี่ยขึ้นขึ้นรถพูดบ้างหรือยังคะ
ตอนนี้ทั้งสามคนที่คุณจอมขวัญได้กล่าวมานะคะ
ยังไม่มีการขึ้นรถขยายเสียงขึ้นพูดกับมวลชน
ที่มาอยู่ที่ด้านหน้าพักแต่อย่างใดค่ะ

หลังจากที่เราได้ทำติดตามความเคลื่อนไหวในการแถลงข่าว

แกนนำของอดีตพักอนาคตใหม่นะคะ
ก็ขึ้นไปรวมตัวกันที่ชั้นแปดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยังไม่มีการลงมาที่บริเวณด้านหน้าตึก
ที่มีการนัดรวมพลกันอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะคุณจอมขวัญ
ค่ะเอ๊ะคาดว่าคืนนี้น่าจะได้รายละเอียดไหมคะคุณสิริวัล
หลังจากนี้ก็น่าจะมีจะมีความเคลื่อนไหว

โดยเฉพาะเขาก็มีการประกาศว่าคืนนี้ทั้งคืน
จะมีการทำกิจกรรมแล้วก็จะมีการขึ้น บนรถขยายเสียง
ของแก่นนำคนสำคัญเพื่อที่จะมาพบป่าพูดคุย
กับมวลชนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้มีการเชิญชวนว่า
ค่ำคืนนี้ใครที่ว่างให้มารวมตัวกันที่หน้าพักอนาคตใหม่
เพื่อที่จะมารวมตัวกันยืนหยัดในอุดมการของพักอนาคตใหม่ค่ะ
คุณคุณสิริวัลคะอย่างตอนที่เราดูเห็น
ตอนที่ถ่ายทอดสดของจากทางพักเขาเองเนี่ยนะคะ
เราจะเห็นได้ว่าท่วงทำนองของ
ไม่ว่าจะเป็นอดีตหัวหน้าพักอดีตเลขา
หรือว่า บรรยากาศบนเวทีที่ไปยืนกันข้างหลังเลขากับหัวหน้าพักเนี่ยนะคะ
คือบรรยากาศที่นั่นเอาเข้าจริงแล้ว
คือไม่ได้พยายามจะ ให้เห็นความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณธนทรก็มีการพูดย้ำอยู่ตลอดนะคะ

รวมถึงอาจารย์ปิยบุตรด้วยก็มีการพูดย้ำอยู่ตลอดว่า
วันนี้ไม่ใช่เวลาที่คนในพักอนาคตใหม่
ที่ถูกสารตัดสินวันนี้ให้มีการยุบพัก
จะมานั่งโศกเศร้าเสียใจหรือเสียน้ำตา
แต่สิ่งที่ทุกคนในพักอดีตในอดีตพักอนาคตใหม่
จะต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้าคือการสารต่ออุดมการ
แล้วก็มาร่วมค่ะเพื่อนทำงานนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด
ฉะนั้นขอให้ทุกคนอย่าโศกเศร้า

เพราะว่าพักอนาคตใหม่เนี่ยแม้ว่าจะถูกยุบ

อันนี้คือเป็นสิ่งที่ทางอดีตหัวหน้าพัก

และย้ำบนเวทีที่มีการแถลงข่าวเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
คุณสิริวัลคะชื่อพักใหม่หรือจะไปกันแบบไหนเนี่ย

ใช่ค่ะก็มีการคาดการณ์แล้วก็คาดเดากันต่างนานานะคะ
ว่าชื่อพักใหม่ของ พักอนาคตใหม่
หลังจากที่มีการตัดสินยุบพักไปวันนี้แล้ว
จะออกมาในชื่อทางไหนชื่ออะไร
แต่ก็มีการคาดเดาหรือว่ามีการแย้มนะว่า
อาจจะเป็นสัญลักษณ์เนี่ยอาจจะอาจจะคล้ายของเดิม
หรือว่าชื่อจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษ
หรือว่าจะเป็นชื่อที่มีการเพิ่มคำนำหน้า
แล้วก็ต่อคำข้างหลังของของพัก
ที่มีการตัดคำว่า พักอนาคตใหม่ออกไปค่ะ
อันนี้คือเป็นการคาดเดาของของสื่อมวลชน
แล้วก็คนที่มาร่วมเกาะติดบรรยากาศในวันนี้ค่ะ
ค่ะแล้วแล้วมีความชัดเจนหรือยังคะ
ว่าอย่างหัวหน้าพักเลขาพักโฆษกภักดิ์

คือลักษณะงานของเขาจะเป็นยังไงต่อไป

ษณะงานนอกสภาก็อย่างที่มีการยืนยันบนเวทีบนเวทีบนหน้าโพเดียมที่แถลงข่าวเมื่อกี้นะคะว่าจุด แนวทางในการทำงานหลังจากนี้ไปก็จะมีการเดินสาย ทั่วประเทศนะคะ
เพื่อที่จะ ปลุกแล้วก็ ทำงานการเมืองกันอย่างเต็มที่หลังจากที่
ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีการแบบ เข้าไปแล้วอาจจะทำไม่เต็มที่แต่หลังจากนี้นะคะของทั้งอดีตหัวหน้าพรรคอดีตเล
ของพรรคอนาคตใหม่ก็จะโลดแล่นทำกิจกรรมได้อย่างเต็มที่ทั่วประเทศอย่างที่เขาได้มีการประกาศจุดยืนไว้เมื่อก่อนหน้านี้ค่ะ ค่ะคุณสิริวัลคะ

อ่านคำวินิจฉัยเสร็จเนี่ยนะคะก่อนที่จะมีการแถลงของพรรคอนาคตใหม่ที่โพเดียมพรรคเนี่ยนะคะ
คือตอนนั้นมันจะมีช่วงเวลาที่มันห่างกันอยู่นิดนึง
คือนักข่าวตอนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยค่ะช่วงเวลาช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยที่พักเขาทำอะไรกัน
ที่พักช่วงระหว่างที่ที่รอหลังจากที่สารอ่านคำตัดสินเสร็จใช่ไหมคะ วอรูม ใช่ใช่ค่ะ

ข้างบนพักชั้นแปดเขาได้มีการหารือกัน
ก็ที่ชั้นห้าเขาก็จะมีกิจกรรมมีกิจกรรมมีการร้องเพลงปลุกใจให้กับมวลชนนะคะ
แล้วก็มีการประมูลเสื้อที่มีลายเซ็นของหัวหน้าพักแล้วก็สอสอพักด้วยค่ะ
คุณจอมขวัญซึ่งในการประมูลเสื้อเนี่ยก็ถือว่ามีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ
ประมูลไปในราคาสามหมื่นบาทคนที่ประมูลได้ก็เป็นอดีตผู้สมัคร

ตใหม่นะคะ ซึ่งทางอดีตผู้สมัครก็บอกว่าเหตุผลที่เขามาประมูลเสื้อในครั้งนี้ เพราะว่าพรรคอนาคตใหม่คือจิตวิญญาณของเขา
ว่าวันนี้พักอนาคตใหม่จะถูกยุบไปแต่อุดมการทั้งหมดก็ยังเป็นอนาคตใหม่
ดังนั้นเสื้อตัวนี้เขาจะยังเก็บไว้อะค่ะ ก็จะมีกิจกรรมต่างที่ทำอีกอาจจะมีการมอบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณสิริวัลคะ ในส่วนของแท็กเราไปต่อเนี่ยนะคะหรือไม่ว่าจะเป็นแถลงการหรือการเปิดตัว
ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าควรใช้คำว่าเปิดตัวคุณพิธาหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าถ้าดูลักษณะแบบนี้เท่ากับว่าอย่างที่อาจารย์ปียบุตรก็บอกนะคะ
ว่าคือก็ต้องเตรียมใจเอาไว้ด้วยว่าอาจจะถูกยุบก็ได้
คือบรรยากาศนะตอนที่คุณสิริวัลไปถึงค่ะ
ในฐานะนักข่าวเนี่ยเราสังเกตแล้วเนี่ยพักคือก็เตรียมใจไว้แล้วไหมคะ
ว่าสงสัยถูกวินิจฉัยว่าโดนยุบแน่

ค่ะ คุณจอมขออีกครั้งหนึ่งค่ะ

บรรยากาศที่พักเนี่ยก็ชัดเจนไหมคะ
ว่าพักเตรียมไว้ว่าอาจจะถูกยุบแน่อยู่แล้วอะค่ะ
บรรยากาศตอนแรกที่ทางผู้สื่อข่าว
หลายสำนักที่มา พักอนาคตใหม่ในวันนี้นะคะ ใช่ค่ะ
หลายคนก็มีการประเมินกันนะคะว่า
แนวทางในการวินิจฉัยของสารรัฐมนูลในวันนี้เนี่ย

อาจจะออกมาก็เหมือนอย่างที่มีการประเมินไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ

ถ้าเกิดว่าออกมาในทางลบเขาก็พร้อมที่จะทำงานต่อ
แต่ว่าบางคนเขาก็มีการพูดด้วยว่า

คำว่าน้อมรับของเขานี่คือหมายถึงว่าเขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่า
วันนี้ศาลอาจจะตัดสินให้ยุบพัก
ซึ่งก็มันก็มีหลากหลายความความประสงค์ที่ผู้คนได้ในคนในพัก
แก่นำคนสำคัญอย่างกรรมการบริหารพรรคอะไรเงี้ยที่มีการแบบตั้งใจไว้ว่า

แต่ท้ายที่สุดแล้ววันนี้มติออกมาก็ไม่เหนือความคาดหมาย
ก็สารก็วินิจฉัยให้ยุบพักอนาคตใหม่ อืม
คุณสิริวัลคะเอาเท่าที่เราอยู่ในพื้นที่ที่คุณสิริวัลอยู่
คือคาดว่าในช่วงระหว่างค่ำนี้ไปจน
เรียนไม่แน่ใจว่าเวทีจะซาไปเมื่อไหร่นะคะ
แต่ว่าในคืนนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมี
น่าจะมีข้อความสำคัญหรือมีการแถลงสำคัญอะไร
ของพักอนาคตใหม่ในช่วงคืนนี้อีกไหมคะ
ช่วงสำคัญนี่ก็คาดว่า
อาจจะเป็นการขึ้นไปพูดของคุณธนทร
แล้วก็คุณกระหนก
คุณอาจารย์ปียบุตรนะคะอาจจะขึ้นไปบนเวที
เพราะว่า เมื่อตอนที่แถลงข่าว
ก็ได้มีการเชิญชวนด้วยตัวเองนะคะว่า
ขอให้ทุกคนมารวมตัวกันที่หน้าพัก

จะหลังจากนี้จะทำยังไง

อาจจะมีการขึ้นพูดแก่นำคนสำคัญ
อย่างคุณธนทรหรือว่าทางอาจารย์ปิยบุตรค่ะ
คุณสิริวัลคิดว่าคืนนี้คุณสิริวัลจะ
จะได้เห็นคุณพิธาขึ้นพูดอีกครั้งไหมคะ
น่าจะได้เห็นอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณจอมขวัญ ค่ะ

เห็นแค่คุณพิธาคนเดียวเนี่ยนะคะที่ที่ก็ไม่ได้เกิน

คุณพิธาแล้วเนี่ยพอจะบอกได้ไหมคะว่าจะมีใครอีกที่คาดว่าจะขึ้นมาประกบ
กันหรือว่าขึ้นมาเป็นแกนนำถัดไปเป็นชุดที่สองอะค่ะ คือถ้าถามว่าพอจะพอจะมองออกไหมในวันนี้ว่าใครจะขึ้นมาประกบ คู่กับคุณพิธาหรือว่าจะมาทำงานสานต่อในวันนี้
บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะมองออกยากค่ะคุณจอมขวัญ
เพราะว่าพักอนาคตใหม่เชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย
ถ้าการทำงานทุกอย่างการวางแผนการขับเคลื่อนทุกอย่าง
ค่อนข้างที่อาจจะต้องระวังแล้วเพราะว่า
พักอนาคตใหม่ได้มีการประกาศชัดเจนว่าวันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะ
จะเดินหน้าทำงานขับเคลื่อนทางการเมืองอย่างเต็มที่
เพื่อให้ผู้กำกับภาพยนตร์ได้เห็นว่า
สิ่งที่เขาต้องการจะไม่มีวันได้
ดังนั้นคณะอนาคตใหม่ที่จะทำงานต่อจากนี้
อาจจะต้องมีการระมัดระวังหรือว่า
อาจจะยังไม่เปิดตัวคนที่จะมาขับเคลื่อน
เป็นแก่นำคนสำคัญของคณะอนาคตใหม่ค่ะ
คุณสิริวัลคะยังไงขอบคุณมากเลยช่วงนี้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

แล้วก็เมื่อวานนี้ที่อาจารย์ปีบทมามาเป็นแขกรับเชิญเนี่ยนะคะ
ก็ แน่นอนคือในแง่ของคนที่เป็นผู้ถูกร้อง
ยังต้องมั่นใจว่าตัวเองไม่มีข้อผิดใด
ก็ยังเชื่อมั่นว่าจะสามารถก้าวข้ามพ้นไปได้
แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นอย่างที่คนนอกมองเข้าไปว่าสงสัย
อนาคตใหม่ไม่รอดไม่รอดจริง
แล้วไปไปสิบปีด้วยค่ะคุณผู้ชมการตัดสิทธิ์ที่ว่านี้นะคะ
ในส่วนของรายละเอียดที่เป็นข้อกฎหมาย
ดิฉันรู้ไม่เท่าผู้รู้ท่านอื่น
เดี๋ยวกลับมาอธิบายให้ฟังว่าที่พูดกัน สามสี่ มาตราหลักๆ
ตกลงแล้วเงินกู้ธนทรไปผิดตรงไหน

ทำไมถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองยาวถึงสิบปีสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเรานะคะ
เป็นอดีตที่ปรึกษาคณะกรรมการร่างรัฐมนูลด้วยค่ะคุณผู้ชม
อาจารย์น่าจะอธิบายให้ได้หมดว่ามันต่อเนื่องกันยังไง
เรียนเข้าใจว่ามีแค่มาตราหลัก สามสี่ มาตรานะคะ
แต่เดี๋ยวถามอาจารย์ค่ะรองศาสตราจารย์ดรเจตธนวนิก

ค่ะก็ว่าเข้าใจแล้วพอต้องมาอธิบายเองก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
เพราะว่าจริงแล้วคือมันไม่ใช่แค่ตัวลายลักษณอักษร
ที่พูดถึงที่เขียนไว้ว่าอ๋อเราอ่านได้ตามนี้
แต่จริงแล้วสิ่งที่สารรัฐมนูลวินิจฉัยมีการพูดถึงว่า

อันนี้ก็นับเป็นอันนี้ด้วยที่อยู่ในมาตรานี้
มันก็เลยส่งต่อไปมาตรานี้อะไรประมาณนี้ถูกไหมอาจารย์
คือจริงสารรัฐมนุนท่านก็ออกมาจากลายอักษร

เพียงแต่ว่าคือในการพิจารณาภายใต้กรอบกฎหมายเนี่ย
มันต้องมีการอธิบาย นะครับว่าคำที่มันปรากฏอยู่ในกฎหมาย

เอาล่ะสิ่งที่เกิดขึ้นท่านก็พูดถึงเรื่องของข้อเท็จจริง
นะครับอันนี้คือข้ามไปตรงที่ท่านบอกว่ากกตทำมาทำมาชอบมิชอบ
และตรงที่สารรัฐมนุนมีอำนาจหรือไม่มีอำนาจ
อันนั้นคืออันนั้นก็เป็นประเด็นรอง
แต่ประเด็นหลักเนี่ยคือเมื่อสารรัฐธรรมนูลท่านอธิบาย
ว่าทั้งหมดในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับอะไรมันมีเงินกู้
แต่ว่าเงินกู้เนี้ยท่านก็บอกว่ากู้ในวาระแรกเนี่ย กู้เท่าไหร่

กู้ในวาระที่สอง กู้มาดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ต่อปี

ทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นลักษณะการกู้เงินกันโดยทั่วไปไหม
ท่านบอกไม่ได้เป็นการกู้เงินกันโดยทั่วไป
เมื่อมันไม่ได้เป็นการกู้เงินกันโดยทั่วไปเนี่ย

ท่านก็บอกว่ามันเป็นประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้
ทีนี้ประโยชน์อื่นใดอาจคำนวณเป็นเงินได้มันมาจากไหน
ท่านก็ไปอธิบายว่าเนี่ยย้อนไปดูสิว่า
นิยามในกฎหมาย บริจาคคืออะไร
ท่านก็แจงออกมาว่าบริจาคคืออะไร
มันก็รวมไปถึง การให้ ประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้
และท่านก็มาอธิบายว่าประโยชน์อื่นใดอาจคำนวณเป็นเงินได้รวมถึงอะไร
ปลดหนี้ให้ทำให้หนี้ลดน้อยลงไป
ทำให้มันเกิดประโยชน์งอกเงยในลักษณะอื่นใด
หรือ ให้ในสิ่งที่ปกติไม่ได้มีการให้กัน
รวมไปถึง การให้ ให้

แล้วไม่ได้คิดตามที่ปกติการค้าเขาทำกัน
คือถ้าอาจารย์ค่ะถ้าเรียนถามแล้วไม่เข้ากรอบอาจารย์ตบเข้ามานะคะ
คือที่ฟังสารรัฐมนูลท่านอ่าน
นะคะคือ จริงมันมีถ้าที่ฉันเป็นคนนอกดู
บอกว่าเข้าใจว่ามันมีอยู่แค่สี่มาตราหลักที่ส่งต่อกัน

คือพูดถึงตั้งแต่ว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้าน
คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านสองแสนที่ว่าของธนาธรไปให้อนาคตใหม่เนี่ย

แต่๑๙๑ล้านเนี่ยคือตกลงเป็นรายได้ของพักการเมืองหรือไม่
คือสารท่านไม่ได้พูดในลักษณะนั้น
แต่ว่าสารท่านบอกอย่างนี้ครับว่าที่ไปทำสัญญากู้กันเนี่ยนะครับ
เนื่องจากว่าทางกกต ยื่นมาว่าอันเนี้ย มันเป็นเงินที่ให้กับพรรคการเมืองเงินบริจาค

เพราะฉะนั้นพอมาดูเนี่ย ท่านก็ข้ามตรงนั้นไป
ท่านบอกว่าเอาละการกู้เงิน นั่นเป็นสิ่งที่คุณเขียนกัน
แต่ท่านบอกว่าการกู้เงินมันไม่ใช่ของจริง นะครับมันเป็นเรื่องที่อำพราง
เอาการกู้เงินมาอำพรางการให้ประโยชน์อื่นใดอาจคำนวณเป็นเงินได้
ท่านก็เลยมาอธิบายเลยครับว่าประโยชน์อื่นใดอาจคำนวณเป็นเงินได้มันคืออะไร
เพราะว่า ถ้าเอาตามหลักของกฎหมายที่เราเรียกว่าหลักนิติกรรมอำพรางเนี่ยนะครับ ค่ะ
ก็บอกว่าเมื่อมันมีนิติกรรมอำพรางคือนิติกรรมอันนี้อันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งถูกอำพรางไว้ ให้เอาอันที่เป็นตัวอำพรางเอาออก
ยกตัวที่ถูกอำพรางมา เพราะฉะนั้นตัวที่อำพรางมันคือเงินกู้
ก็ยกเอาเงินกู้ออก เอาตัวที่ถูกอำพรางมาก็คือการให้ประโยชน์อื่นใดอาจคำนวณเป็นเงินได้ขึ้นมาเลย
แล้วท่านก็เลยอธิบายตรงนั้นเลยเพราะว่าหลักกฎหมายว่าด้วยนิติกรรมอำพรางเนี่ย
เขาไม่ไปสนใจครับว่าไอ้ตัวที่มันมาบังอยู่มาอำพรางอยู่เนี่ย
มันคืออะไรไม่ต้องมานั่งอธิบาย เอาตัวที่ถูกอำพรางนั้นมาอธิบายเลย
ท่านก็เลยเข้าไปอธิบายเลยไงครับ พออธิบายเสร็จนะท่านก็บอกว่า
ประโยชน์อื่นใดนะคำนวณเป็นเงินได้ในลักษณะนี้เนี่ย
การที่ให้เงินกู้กันนะครับ แล้วก็แป๊บนึงคืน ให้เงินกู้กันแล้วก็คิดดอกเบี้ยต่ำ
แบบเนี้ย มันทำให้เกิดการครอบงำพรรค มันทำให้เกิดการกระทำอันมิชอบ
อันนี้คือเข้ารักษณะประโยชน์อื่นใดใช่ไหมคะ
ครับใช่อันนี้ประโยชน์อื่นใดและท่านก็เลยพ่วงว่าไอ้
สิ่งที่มันผิดตาม หกสิบหก นะครับก็คือว่าการบริจาคหรือว่าการให้นะที่มันเป็นประโยชน์อื่นใด
ที่มันเกินไปจากกฎหมายกำหนด ในลักษณะที่มันจะเข้าข่ายครอบงำพรรค
หรือว่ามันเป็นการที่ ทำให้การเงินของพรรคเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาได้
เพราะว่าท่านแจงมาเห็นไหมครับ ว่าพรรคเนี่ยมีเงินอยู่เท่านี้เท่านี้เท่านั้น
ไปยืมเข้ามาขนาดนี้ไปกู้เข้ามาขนาดนี้แล้วทำไงต่อ
ถูกครับท่านก็เลยบอกว่าอย่างนี้มันคือการได้เงินมาโดยมิชอบ
ได้ประโยชน์อื่นใดอันมา ประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้มาโดยมิชอบเข้า เจ็ดสิบสอง
พอเข้าเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองก็ไปพ่วงกับเก้าสิบสอง นะครับ ถ้า ผิดเจ็ดสิบสองมันก็เข้าไปเก้าสิบค่ะ คือถ้าผิดเจ็ดสิบสอง เก้าสิบสอง
จะระบุไว้ว่าลงโทษยังไง ก็ไปถึงการยุบพรรค ค่ะ ใช่ ก็ไปถึงการยุบพรรค
เมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณผู้ชมที่เรียนถามอาจารย์เจตคือว่าอย่างนี้ค่ะคือเรามีการพูดถึงคุณผู้ชมจำได้ไหมไม่ต้องจำมาตราก็ได้นะคะที่เราพูดถึงว่ามันมีเจ็ดวงเล็บเจ็ดวงเล็บอะไม่ได้ห้ามเอาไว้ก็แปลว่าทำได้นะสิคืออันนี้หลักการที่เถียงกันว่าตกลง แล้ว ที่ไม่ได้เขียนไว้ แปล ว่าทำได้หรือทำไม่ ได้อันนี้ศาลก็อธิบายเหมือนกัน ใช่ไหมคะ อ่า อืมครับ ทำได้หรือไม่ ครับใช่ศาล พูดไว้ชัดนะ ศาลบอกว่า พรรคการเมืองเป็นองค์กรภายใต้กฎหมายมหาชน ดังนั้นถ้าหากว่าไม่ได้มีกฎหมายบัญญัติให้ทำได้ ไม่ อืม
สามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นที่ถกเถียงกันที่มีผู้คนจำนวนหนึ่งบอกว่า พรรคการเมืองเป็นองค์กรเอกชน กฎหมายไม่ได้บัญญัติห้ามไว้ย่อมทำได้ศาลท่านก็บอกอยู่แล้ว ว่าพรรคการเมืองเป็นองค์กรภายใต้กฎหมายมหาชน กฎหมายไม่ได้บอกให้ทำได้ทำไม่ได้กฎหมายไม่ได้บอกให้กู้เงินได้ นะครับก็คือกู้เงินไม่ได้ อืมค่ะ อ่า อ่า ในอืมคุณผู้ชมจำได้ไหมคะที่ที่เถียงกันว่า

ให้ดูว่าไม่ได้ห้ามกันแน่ครับซึ่งอันนี้สารได้อธิบายครับสารก็ไปตีจดสารไปตีความบอกว่าสารแท่นบอกว่าวินิจฉัยบอกอาจารย์ถ้าจะใช้คำผิดบอกนะคะกลัวหมดแล้วเนี่ยพูดถึงว่าเป็นหลักการมหาชนครับคือเมื่อไม่ได้บอกไว้ว่าให้ทำแปลว่าทำไม่ได้อันนี้จบไปนะคะครับทีนี้ที่ที่อาจารย์บอกมาเนี่ยคื

มันไม่ได้ผูกพันแบบที่คิดจะเอาจริง เมื่อไปเทียบกับว่าคนอื่นๆเขาทำกันยังไง เช่น ปกติทางค้าของธนาคารเขาทำยังไง ปกติทางค้าของสถาบันการเงินเขาทำกันยังไง ครับใช่ ดอกเบี้ยคิดถูกไปนะ อันที่สามก็คือว่ามันมีเงื่อนงำ ทำไมนะอันนึงเนี่ยนะครัอันนี้หมายถึงดอกเบี้ยธนาธรคิดถูกไปใช่ไหมคะอ่า บพอรับเงินมาแล้วสองวันคืน
หนึ่งเนี่ยนะครับบอกว่าจะให้เงินมาก้อนหนึ่งซึ่งมันเป็นก้อนใหญ่ แต่ให้จริงให้ไปแค่ก้อนเล็ก ตกลงทั้งหมดนี้มันคืออะไร มันเหมือนกับลักษณะว่ามันก็ให้กันนั่นแหละ นะครับแล้วให้อะไรให้ทำไมถึงเป็นประโยชน์อื่นใดอันอ่านคำนวณเป็นเงินได้ ก็คือไม่ใช่เพียงแต่ว่าให้เงิน หรือ เอืม พียงแต่บอกว่าให้กู้ แต่ว่าเอาละยืมเงินไปใช้นะครับดอกเบี้ยที่คิดเนี่ยปกติถ้าเกิดไปยืมเงินคนอื่นเขาเนี่ย

เราไม่สามารถที่จะปล่อยให้ใครคิดอย่างไรพอใจแบบไหนแล้วก็เข้ามาผูกพันในพรรคการเมืองได้ เพราะว่าการที่ปล่อยให้ทุกๆคนทำในลักษณะที่แต่ละคนอยากจะทำนะครับ สมมุตินะครับมาเชื่อมโยงกับการทำงานในด้านอื่นๆของพรรคการเมือง มีคนบอกว่าอ้าวฉันให้พระคนนี้ ฉอืม ค่ะ อืม ค่ะันอยากจะให้แล้วคนนี้พอได้พระไปนะผมบอกว่าผมให้พระคุณจอมขวัญไป พระเนี่ยสิบล้าน ผมให้ฟรีๆไปเลยนะ อืม
ก็ผมพอใจคุณจอมขวัญอะ คุณจอมขวัญเอาพระเนี่ย ไป ให้เช่าบูชาได้มาสิบล้านเท่ากับผมให้เงินคุณจอมขวัญสิบล้านไหม ค่ะ อ๋อแล้วแล้วใครผิด อาจารย์ผิดหรือ จอมขวัญผิดคะ อ๋อเพราะ ฉะนั้นเนี่ย ฮะ ก็ผมผิดในฐานะผู้ให้ คุณจอมขวัญผิดในฐานะผู้รับ ถ้าเกิดเราเป็นปัจเจกบุคคลต่อปัจเจกบุคคล ไม่มีปัญหาผม เป็นผมคุณจอมขวัญเป็นคุณจอมขวัญเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง ถูกไหมครับเราไม่ได้เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการ ไม่มีปัญหา อ่า ค่ะ
อะไรเราก็จะให้อะไรกันก็ให้ก็ตามที่เราสมัครใจอันนี้ได้ แต่พอเข้าไปอยู่ในพรรคการเมือง นะครับสมมุติว่าคุณจอมขวัญเป็นผู้สมัครของพรรคการเมือง หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมือง ผมเนี่ยเป็นคนนอกก็จริงแต่การที่ผมอยู่ดีๆเอาพระให้คุณจอมขวัญ คุณจอมขวัญย่อมเอาไปแลกเป็นเงินสิบล้านได้อะ ผแต่ถ้า ค่ะ อ๋อค่ะ มอยู่ดีๆเอาพระไปให้ฟรีๆ

ชิกถึงขนาดนี้เนี่ย จะไม่รู้สึกอะไรเลยอย่างที่คุณจอมขวัญพูด ซึ่งศาลท่านก็ ท่านก็วินิจฉัยไว้ชัดถูกไหมครับท่านก็บอกว่ามันครอบงำไง อืม คือคือจริงๆที่มาของกฎหมายเนี่ยก็คือที่เขียนมาทั้งหมดเนี่ยนะคะคือไม่ต้องการให้ถูกครอบงำจากใครคนใดคนหนึ่ง ใช่ไหมคะซึ่งอันเนี้ยศาลท่านบอกว่าถ้าทำแบบนี้คือดอกเบี้ยก็ถูกใช่ไหมคะแล้วเหมือนเดือดร้อนนิดเดียวทำไมไปกู้ตั้งเยอะ ใช่ไหมคะ ให้ดอกเบี้ยถูกด้วย เนี่ย ความหมายก็คือว่าเอ๊ะมันเข้าลักษณะครอบงำได้ครับ ครับ ครับ อืม ครับ

กันทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิน นะครับอ่า คือแต่ทีนี้ค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคือมาตราเจ็ดสิบสองมาตราเก้าสิบสองคือเรื่องของการตัดสินให้ยุบยุบแล้วก็ตัดสิทธิ์พรรคเอ่อตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะแต่ไอ้เรื่องเงินเนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่ทำให้เป็นประเด็นที่อาจารย์ปิยบุตรออกมาแล้วก็เปิดประเด็นนี้นะคะที่ม

ก็คือว่าถ้าอันนี้ผิดนะคะก็จะต้องถูกลงโทษก็ไปถึงยุบพรรคยุบพรรคก็ไปถึงตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคแต่ถามเป็นความรู้ค่ะอาจารย์คือจริงๆความสมมติสมมตินะคะว่าเงินก้อนนี้ถูกตีตีความว่าผิดไปแล้วเนี่ย มีทางอื่นที่ไม่ต้องยุบพรรคไหมคะ จริงๆแล้วตามกฎหมายอะค่ะ ครับ ครับ ต้องคิดอย่างนี้ครับว่า มีทางอื่นที่ไม่ต้องยุบพรรคเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่า พิจารณาเพียงว่า
เงินจำนวนนี้ นะครับไม่สามารถที่จะกระทำในลักษณะที่ได้เกิดการกระทำขึ้นนั้นได้ นั่นคือหมายความว่าไอ้เงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านเนี่ยนะครับไม่สามารถกระทำในลักษณะที่กระทำไปคือ เอาไปบอกว่ากู้ แล้วมันไม่ใช่กู้แต่เป็นการให้ประโยชน์อื่นใดอนาถคำนวณเป็นเงินได้เพราะดอกเบี้ยก็ต่ำมีเงื่อนงำในการคืนการให้กันด้วยถูกไหมครับ นั่นคือมองแค่ภายใต้ค่ะ
ให้ประโยชน์อื่นใดอนาจคำนวณเป็นเงินได้เกินไปกว่าสิบล้านบาท แบบเนี้ย มันถือเป็นความผิดนะครับก็มีโทษจำคุก นะครับมีโทษ ตัดสิทธิเลือกตั้งนะครับริบเงิน เอาไปใส่กองทุน นะครับในส่วนนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้ก็ค่ะ ไม่ต้องไปยุบพรรค ถูกไหมครับถ้าว่ากันง่ายๆก็คือว่า ดำเนินการกับเงินที่มันเกินอืม

ให้เงินหรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้เนี่ย มันกลายเป็นสิ่งที่ได้มาโดยมิชอบ ด้วยกฎหมาย อันนี้แหละที่ไม่ได้ละ จะไม่ยุบพรรคไม่ ได้ละ เพราะว่ามันกลายเป็นความผิดภายใต้มาตราเจ็ดสิบสอง มาตราเจ็ดสิบสองไปปรากฏชัดในมาตราเก้าสิบสอง นะอืม อืมค่ะ มาตราเก้าสิบสองเนี่ยบอกเลยถ้าเกิดมีความผิดตามมาตราเจ็ดสิบสอง ให้ยุบพรรค แล้วพอยุบพรรคเสร็จเนี่ยมันไปทางอื่นไม่ได้ละ เพราะพอบอกให้ยุบพรรค กฎหมาย
บอกว่าเมื่อยุบพักให้ตัดสิทธิสมัครับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพักนั้นด้วยค่ะซึ่งจริงจริงแล้วเนี้ยนะครับตัดสิทธิสมัครับเลือกตั้งเนี้ยถ้าไปดูภายใต้ร่ำนูนมาตราสองร้อยสามสิบห้าวักสี่เนี้ยบอกว่าการถูกตัดสิทธิสมัครับเลือกตั้งไม่ว่ากรณีใดให้ตัดสิทธินั้นตลอดไปนะครับอืมแต
ด้วยหลักความเป็นสัดส่วน ก็ตัดสิทธินี้เพียงแค่สิบปี วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็วินิจฉัยไว้ ท่านก็อธิบายในลักษณะเดียวกัน ว่าเทียบกับเมื่อคราวนั้น ด้วยความได้สัดส่วนก็ตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยสิบปี โดยท่านวินิจฉัยเพิ่มไปกว่าตอนที่ไทยรักษาชาค่ะ อืม ติบอกว่าเอ๊ะ

สิบสอง เสร็จอย่างที่เรียนมันก็จะพ่วงเก้าสิบสองเลย พอพ่วงเก้าสิบสองมันก็ต้องไปแล้วล่ะครับทั้งยุบพรรคทั้งตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคทั้งไม่ให้ไป ตั้งพรรคใหม่ไม่ ให้ไปเป็นกรรมการบริหารพรรค อื่นๆอีกเนี่ยภายในระยะเวลาสิบปีโทษ อืมค่ะ อาจารย์เจตคะที่ฉันเห็นอาจารย์ก็เป็นนักวิชาการท่านหนึ่งที่ตลอดทั้งวันนี้โทรศัพท์ไม่ว่างเลยนะคะ อาจารย์ให้สัมภาษณ์ไว้อาจารย์คืออาจารย์คิดว่าคือการการวินิจฉัยออกมาแบบนี้อาจ
ที่คาดเอาไว้ คือคือ แหมจริงๆแล้ววินิจฉัยเนี่ยอยู่ที่ตุลาการนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือสามารถถกเถียงกันได้ว่า อาจจะผิดก็ได้แต่ถ้าผิดแล้วเนี่ยไม่น่าไปไกลถึงขนาดยุบพรรคอาจจะผิดแค่อย่างที่อาจารย์บอกในชุดแรกก็คือใครเกี่ยวข้องก็มีผิด ทางนั้น ทางนี้ใช่ไหมคะริบเงิน ตัดสิทธิ์อะไร เงี้ยคครับครับ ครับครับ ครับ ครับใช่ ครับ ครับ ใช่ือทำไมอาจารย์ถึงคิดว่าไม่น่าจะมาไกลถึงขนาดคำวินิจฉัยนี้ได้คะ ครับ คือด้วยความเคารพต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยค่ะ

ด้วยกฎหมายนะครับหรือว่ามีเหตุคนสงสัยว่าแหล่งที่ได้มาเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายมันจะเป็นพวกนั้นนะค้ามนุษย์ นะเงินสี เทาเนี่ยเท่านั้น ผมผมผมเข้าใจอย่างนั้น นะครับ ผมถึงได้ คิดเงี้ยว่า เอ๊ะ ต่อให้มันเป็นเงินที่ เขาหลอกกันนะอำพรางกันเนี่ย แต่ท้ายที่สุดเนี่ย มันมีกรอบกฎหมายอยู่คือมาตราเงินสี เทา เอ่อ ค้ายาค้ามนุษย์ อืมหกสิบหกว่าไอ้เงินแบบเนี้ย ที่มันเป็นเงินหรือเป็นประโยชน์อื่นใดอาจคำนวณเป็นเงินได้ที่มันเกินไปกว่า

ประโยชน์อื่นใดซึ่งไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยหนึ่งคือว่าจำนวนเงินที่พรรคดูแล้วน่าจะจำเป็นกับจำนวนเงินที่ธนาธรให้กู้แม่มันไกลกันเหลือเกินแบบทำไมให้กู้เยอะจัง นะคะกับสองเงิน มันมีสองสัญญานะคะเงินก้อนหนึ่งเนี่ยธนาธรคิดดอกเบี้ยน้อยจังเพครับ ราะฉะนั้นเข้าลักษณะเหมือนกับถ้าภา

สิบห้า ร้อยละสิบห้า เมื่อท่านคิดร้อยละสองเท่ากับท่านให้เงินพรรคการเมือง ร้อยละสิบสาม ของเงินที่ ท่านอ้างว่าท่านให้เขากู้ เพราะปกติเขาคิดกันร้อยละสิบห้า ท่านคิดร้อยละสองก็คือท่านคืนกลับให้เขาร้อยละสิบสาม เพราะถ้าเขาไปกู้จากที่อื่นเขาต้องให้ร้อยละสิบห้า พค่ะ อืมอ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม อกู้จากท่านแค่ร้อยละสอง ได้ประโยชน์อื่นใดอนาถคำนวณเป็นเงินได้มาร้อยละ

ขมนวนเป็นเงินได้เป็นสิบสามล้านบาทเนี่ยกฎหมายเขาบอกให้ให้ได้แค่สิบอันนี้มันสิบสามอันนั้นไม่ใช่อาหารวะคะ
ก็แจ้งให้ฟัง ผมถึงได้เรียนคือเทียบเลขให้เห็นง่ายๆอย่างนี้
อาจารย์ขอถามนิดเดียวถ้าเราไม่เอาตัวกฎหมายมา
แล้วเราไม่ได้ไม่ได้เอาคำวินิจฉัยของสารท่านมาอธิบายกันเนี่ยนะคะ
เอาโดยหลักเลยที่เรามองเข้าไป
การที่ธนทรให้กู้ด้วยจำนวนเท่านี้กับพักการเมือง
ซึ่งตัวเองเป็นหัวหน้าพักเนี่ยนะคะแล้วก็
ใครอาจจะกล่าวหาว่าหลุดปากก็แล้วแต่
แต่ว่าธนทรก็พูดในหลายเวที
คำถามคือว่าลักษณะแบบนี้

พักการเมืองเหมือนกับตกอยู่ในอำนาจของตัวเองคนเดียวเหรอคะ?
มันถูกมองขนาดนั้นได้เลยป่ะคะ
คือถ้าในมุมหนึ่งนะครับมันก็ถูกมองขนาดนั้นได้

คือสิ่งที่เป็นเจตนาที่อยู่ในใจของคน

เจตนาที่แท้จริงของเขาเป็นอย่างไร
แต่สิ่งที่แสดงออกมา
มันมีส่วนเชื่อมโยงกับเจตนานั้น
เมื่อมันสามารถที่จะพิจารณาได้ว่า

ที่อาจจะอยู่ในใจในลักษณะที่จะครอบงำ

การกระทำมันก็สะท้อนเจตนานั้น
เพราะเราไม่รู้หรอกครับเจตนาที่อยู่ในใจจริงของคนมันคืออะไร

คือส่วนใหญ่จะเทไปทางว่าอนาคตใหม่โดนแน่
แต่จะโดนหนักหรือเบาแค่นั้นเองนะคะ
อย่างที่อาจารย์เจตบอกอาจารย์คิดว่าน่าจะหยุดอยู่แค่
พักที่กู้ไปแล้วก็จะลงโทษใดบ้างก็ว่าไปนะคะ

คือสุดท้ายแล้วคือขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของตุลาการ

ว่าจะตีโจทย์ที่ว่านี้ออกมาและวินิจฉัยออกมาว่าอย่างไร
คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันออกทางอื่นก็ได้ถูกไหม
ก่อนหน้านี้นะคะก่อนหน้านี้ที่เขาวิเคราะห์กันคือออกทางอื่นก็ได้ถูกไหมคะ
คือถ้าจะพูดว่าออกได้หลายทางออกได้ทางใดบ้างเนี่ยนะครับ

แต่ท้ายที่สุดมันอยู่ทางพิเคราะห์กฎหมาย ที่ตุลาการท่านทำกัน
ก็คือท่านพิเคราะห์กฎหมายว่าภายใต้ขอบกฎหมายมันต้องเป็นยังไง
แต่ว่าไอ้ที่ไปคุยกันเนี่ยไปพูดกันเนี่ยนะครับ
มันอาจจะมองกันสามลักษณะ คือหนึ่งตามอำเภอใจของแต่ละคน

ไปคิดว่ายังไงเนี่ยเขาตั้งท่าตั้งแง่ที่จะอัดอนาคตใหม่แน่นอน

ซึ่งมันเป็นทางที่มันเหมาะและถูกต้องที่สุด

ค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการ
แต่ไม่แน่ไม่แน่ว่าหลังจากนี้ไปอาจจะได้วิเคราะห์กันอีกเยอะ
เพราะมีคนถามถึงย้อนกลับไปเรื่องโต๊ะจีน
รัฐแล้วก็ย้อนกลับไปอีกสิบกว่าพัก

เดี๋ยววันหลังมานะคะจะปล่อยไปไม่ได้ด้วย

แต่คุณผู้ชมไปตามต่อได้ในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ